คุณผู้ชมพาไปนี่ดีกว่า
ไปดูมหานครแห่งผลไม้แหม
จะที่ไหนไม่ได้ก็เมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับ
ตอนนี้เขาเตรียมยกระดับเป็นศูนย์กลาง
ของผลไม้เมืองร้อนแห่งอาเซียนแล้วนะฮะ
แล้วก็จัดงานที่ยิ่งใหญ่งานนี้ด้วยนะครับ

จันทบุรีมหานครแห่งผลไม้
โดยจะจัดขึ้นบริเวณลานขนถ่ายสินค้าองค์การบริหาร
ส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับริมถนนสุขุมวิทย์
ก็จะเริ่มแล้วระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้อีก สอง วัน
อดใจกันหน่อยที่จะไปชิมผลไม้อร่อยกันนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับผู้ว่าวิทูรัฐศรีนามบอกว่า
ปีนี้ทางจังหวัดได้ผลักดันยกระดับเทศกาลผลไม้ประจำปี
ให้เป็นงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติ
เนื่องจากจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตผลไม้เมืองร้อนระดับโลกเลยนะคุณ
เกษตรกรสามารถคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต
รวมถึงการแปรรูปผลไม้เพื่อเพิ่มมูลค่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้นะครับยังกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านผลไม้

ทำให้ชื่อเสียงผลไม้เมืองจันทร์เนี่ยโอ้แน่นอนเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ
ที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรียังขาดเป้าหมายในการจัดโครงสร้าง
การพัฒนาผลไม้เพื่อไปสู่ความเป็นศูนย์กลาง

จึงได้มีการตั้งเป้าหมายไว้เลยนะคุณว่าภายใน ห้า ปีเนี่ย
จะสร้างจุดยืนและกระบวนการที่เป็นรูปธรรม
ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมผลไม้เมืองร้อนของจังหวัดทั้งระบบ
ให้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างต่อเนื่องตลอดห่วงโซ่อุปทานเลยนะครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานจะจัดให้มีพื้นที่เจรจาธุรกิจ
เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการส่งเสริมเกษตรกรให้มีโอกาสในการเจรจาต่อรองธุรกิจกับผู้ซื้อโดยตรง ซึ่งผู้ซื้อนอกจากในประเทศแล้ว ก็เป็นผู้ซื้อจากทั่วโลกนี่แหละครับ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายผลไม้สดจากเกษตรกรโดยตรงบริเวณตลาดประชารัฐ การเรียนรู้วิถีเก
ชมความตระการตาของประติมากรรมผลไม้
ชิมอาหารอร่อยจากมุมตู้กับข้าวเมืองจันทร์นี่น่ารักมาก
แล้วก็ชิมฟรีผลไม้สดจากเกษตรกร

ในเวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
และอีกรอบหนึ่งนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน
ในการชิมผลไม้ฟรีแล้วก็อุดหนุนผลไม้เมืองจันทร์ด้วยนะครับ